เราเล่าเรื่องราวของนกน้อยตัวตึงระยองนะฮะ
หลังจากที่กลับบ้านไปอยู่ชนบุรี

ปรากฏว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือ
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
บอกว่านกน้อยไปเผาบ้านร้างแห่งหนึ่ง
บ้านร้างที่นกน้อยเคยอาศัยอยู่นั่นแหละครับ

ดังนั้นชาวบ้านบอกว่ากลัวจะเกิดอันตรายนะฮะ
ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่พานกน้อย
ส่งกลับบ้านแม่ที่ชนบุรีหน่อยได้ไหม
จึงเป็นที่มาของเมื่อวาน
เธอจะถูกส่งกลับแล้วเธอก็ร้องไห้

อยากกลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมที่ชนบุรีฮะ
ที่สนับสนุนน้อง แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่อะแล้วมันจะเกิด
กิดขึ้นอีกเมื่อไหร่อะ อีกเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นเหตุการณ์แบบที่เกิดเนี่ยมันจะเกิดอีกเมื่อไหร่ กูสงสารมึงตลอดนะแต่มึงไม่เคยสงสารกูหรอก เนี่ยขอ

ขอโทษนะแม่ที่ขึ้นกูขึ้นมึงกับแม่
นี่ผู้เป็นแม่กำลังผัดอาหารให้ลูกค้าอยู่นะ
แต่ว่านกน้อยซึ่งเป็นลูกสาวก็โทรเข้ามานะครับ

หลังจากที่หายออกไปจากบ้านนี้ประมาณสัก สองสาม วันนะครับ
แม่ก็บอกว่ากูก็สงสารมึงตลอดนะ
แต่มึงเคยสงสารกูไหมสงสารแม่ไหมนะครับ
นี่ฮะตอนโทรโทรตอนหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
นกน้อยโทรมาจากที่ระยองนะ
โทรมาหาแม่คือคุณแม่จันทีที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
อนวอนขอโทษแม่ขอโทษน้องสาวอยากจะกลับมาอยู่แบบนี้นะครับ
แม่บอกว่าแม่เองก็ทราบข่าวจากพม.
คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ลูกสาวกลับไปที่บ้านร้างที่ลูกสาวเคยอยู่ที่จังหวัดระยอง
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าลูกสาวไปก่อเหตุเผากองขยะในบ้านร้าง
จนเกิดเพลิงไหม้เสียหายแล้วก็กลัวว่าจะลุกลามบ้านร้างนะครับ
แล้วก็พยายามจัดฉากเพื่อหลอกคนอื่นว่าตัวเธอตัวนกน้อยตายแล้ว
แม่เองไม่แปลกใจเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าลูกสาวเนี่ย
เป็นคนชอบสร้างสถานการณ์อันนี้เป็นภาพ
ไฟไหม้กองขยะบ้านร้างที่ชาวบ้านเขากลัวว่า
มันจะลุกลามบ้านร้างนี่ลุกลามเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วนะ
คือตอนนี้นะฮะแม่บอกว่ารู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
พาตัวลูกสาวไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลประยองแล้ว
แต่ว่าเจ้าตัวไม่อยากรักษาที่นั่น
อยากจะกลับมาที่บ้านที่ชนบุรีก็เลยโทรมาขอโทษแม่
คำมั่นสัญญากับแม่และขอโอกาสกับแม่อีกครั้งนะครับ
เพราะนอกจากไม่อยากอยู่ที่โรงพยาบาลที่ระยองแล้ว
ไม่อยากถูกส่งตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา

แม่บอกว่าเมื่อแม่ได้ยินลูกพูดแบบนี้
ก็จริงสงสารนะใจอ่อนเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ขอปล่อยให้ลูกได้รับการรักษาตัวไปก่อน
ที่โรงพยาบาลระยองไปก่อนสักพักหนึ่ง
กว่าอาการจะดีขึ้นจึงจะได้รับกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ
ซึ่งหากเขามีอาการแล้วก็ดื้ออีก
แม่ก็คงต้องส่งลูกสาวไปรักษาตัวอย่างจริงจัง
ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแบบไปรักษาแบบถาวรเลยนะฮะ
แล้วก็จะไม่ให้นายประเสริฐลิ้นจิตสัมผัสวิญญาณ
มายุ่งวุ่นวายอีกต่อไปมายุ่งเกี่ยวกับนกน้อยอีกแน่นอนครับ
คือเมื่อวานตอนที่นกน้อยนี่คุณ
คลิปนี้มันออกมาเรามีเสียงใช่ไหมฮะ
มีเสียงว่าตอนที่นกน้อยไปที่ระยองก็ไปกับนายประเสริฐนะ

นายประเสริฐก็บอกว่าจริงเราก็แค่อะไรนะคุณ

นกน้อยก็บอกว่าพี่ประเสริฐเป็นพี่ที่นับถือ
ไม่ได้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวเลย
ฟังเสียงคลิปนี้ได้ไหมฮะฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ไหมคะ

แต่ว่าที่บ้านของนกน้อยก็ไม่พอใจนายประเสริฐเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าก่อนที่นกน้อยจะหนีออกจากบ้านจากชมบุรีมาระยองเนี่ย

ก็นี่ไงคือที่บ้านเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่ามาคบมารู้จักกับนายประเสริฐหรือเปล่า

ถามว่าพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จะปล่อยให้นกน้อยอยู่ระยองได้ไหม

คือพัฒนาสังคมหรือพมเขาบอกแบบนี้ว่า
ที่ระยองไม่ใช่บ้านของนกน้อย
ไม่มีญาติของนกน้อยอยู่ที่ระยองเลย

ก็ไม่ได้ต้องกลับไปอยู่กับญาตินะครับ
หรือไม่ก็เข้ารับการรักษาตัว
เพราะเรื่องของความปลอดภัยนั่นแหละนะครับ